ที่ถามถึงนะครับผม ก็อ่าจริงๆเราก็ไม่มีอะไรเรียบร้อยดี แล้วก็พักผ่อนซะส่วนใหญ่ครับ ตอนนี้ประมาณสี่กว่าๆครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นปกติตื่นเต้นแล้วก็ผมว่าตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ ตัวมิกกี้ตื่นเต้นไหมคะกับการเป็น
กล้ๆน่าจะตื่นเต้นหนักๆอีกสักทีหนึ่ง ครับคุณแม่ก็พักผ่อนเยอะครับแล้วก็ทานอาหารที่อ่าบางทีไม่เคยทานอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยได้แบบต้องทานไปด้วยเลย อืมตอนนี้ว่าที่ คุณแม่เขาเป็นยังไงบ้างครับ

แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยกินจะกินแต่แบบอาหารหนักๆซะมากกว่า
ไม่ก็แปลกสำหรับเขาก็อาจจะ
จริงๆแล้วยังต้องรอตรวจอยู่เลยครับผม

ยังไม่ไม่ทราบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บางทีแบบไปอุลตราซาวด์ก็หมอเขาก็ยังไม่ชัวร์

ทั้งชายทั้งหญิงเราก็รักเหมือนกัน อะจริง
ใครเลยนะครับ เห่อเหรอครับผมว่าเห่อไปด้วยกันเพราะ ใครเห่อกว่ากันเห่อ

คุยกันไปด้วยกันก็เริ่มเริ่มส่วนผมก็จะดูในส่วนของฝั่งแบบเสื้อผ้ากีฬาให้ คือตอนนี้เดินสายดูของกันสุดฤทธิ์

ประมาณเนี้ยครับ จริงมิกกี้ถามย้อนนิดนึงสิตอนที่รู้ว่าท้องเป็น ยังไงตอนนั้นวินาทีนั้น ครับจริง ๆ ผมว่า
จะรู้สึกคล้ายๆกันก็คืออาจจะแบบเฮ้ย
ฝันไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือเป็น
อารมณ์ที่ดีใจจนแบบบาง
ก็ดีใจมากๆจริง อย่างพี่เจนนี่นะครับเพราะเขาอยากมีน้องมากๆเลย ตอนที่เขารู้เขาแบบ ซาบซึ้งไหมฮะ ๆใช่ ก็ซึ้งครับ

ใช่ครับก็สมบูรณ์แบบ อันนี้ที่ธรรมชาติ ครับผม

เงี้ยครับ เอาจริงๆเขากลัวไหมเพราะว่าดูเขาหุ่นดีมาตลอดแล้วเขากลัวจะอ้วนไหมเขาเป็น แม่ ก็ ช่วง

พอรู้สึกว่าต้องมีน้ำหนักที่มากขึ้น

ก็จะคอยบอกว่าแบบเออ baby you ไม่ได้อ้วนนะแต่จริงๆ you คือ you แบบ
มีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างในอยู่ท้อง
ก็ต้องทานอาหารให้ให้เพียงพอ
จริงๆเขามีนอยไหมแบบพอแบบคนท้องเริ่มใหญ่

ค่อยบอกเขา อย่างคุณแม่หลายคนจะเน้นออกกำลังกาย
มิกกี้เป็นเทรนเนอร์ก็แนะนำท่าออกกำลังกายอะไร ครับ ก็จริงๆก็มีท่าออกกำลังกายที่แตกต่าง
แล้วก็พิเศษสำหรับคนท้อง
สามารถดูแล้วก็ทำได้เพราะจะมีข้อควรระวังต่างๆที่ต่างออกไป
เรียกว่าเราต้องไปศึกษามาเพื่อลูกและภรรยาเลย ก็จ
ซึ่งก็เอาแค่ได้มีโอกาสเอามาใช้แค่นั้น
เรียกว่า ตอนนี้ก็เลย paint ให้ทั้งสองคนเลยทั้งแม่ทั้งลูก

หลายคนชมว่าพี่เจนนี่ท้องแล้วก็แบบว่าสวยขึ้นกว่าเดิมครับผม

ไม่ได้มีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าที่สรุปกันแล้ว
แต่ก็มีคุยกันบ้างเริ่มคิดกันบ้าง
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเห่อไหม ครับ